สาธุชนเขาเดินทางไปแก้บนกับไอ้ไข่ที่วัดเลขธรรมกิจกันคึกคักเลย
นี่อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ไปแก้บนบ่อยๆมากันที่วัดเลขธรรมกิจตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาพาลูกพาหลานเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่กันคึกคัก
บางคนนี่หิ้วขนม ไม่ได้ให้ลูกหลานกินอย่างเดียวเอามาเผื่อไอ้ไข่ด้วย ไอ้ไข่
หิ้วขนมของเล่นชุดทหารเนี่ยเอามาแก้บน เยอะแยะมากมายแล้วชาวบ้านที่เขามา ครับ
แต่ละคนนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลจากไอ้ไข่กันมาแล้วทั้งนั้น
มาไหว้มาขอพรจากไอ้ไข่แล้วก็ได้โชคลาภกลับไปตลอดเลย
ครั้งนี้ก็ซื้อของเล่นมาฝากไอ้ไข่แล้วก็พาเด็กมาเล่นเป็นเพื่อนไอ้ไข่ด้วยนี่ไงเห็นไหม
เออ นี่พาลูกหลานเอามาเล่นกับพี่ไข่
เล่นไก่ไข่ที่นี่ก็โอเคแล้ว
แต่กลับไปเล่นต่อที่บ้านไม่ต้องนะลูกนะ
เล่นแล้วแยกบ๊ายบายอย่างนี้นะลูกนะ
แก้บนกับไอ้ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้ลูกหลานเนี่ยล้วงเห็นไหมเด็ก
เด็กนี่แหละเขาว่าเฮงให้เด็กเนี่ยล้วงปิงปองในหายทองคำ
เขาก็เชื่อกันว่าเด็กมักจะนำโชคนำลาบมาให้
อุ้ยอุ้ย งวดที่แล้วมันผ่านไปแล้ว อะไรอะ
แต่มันก็ไม่แน่มันอาจจะกลับด้านกันก็ได้
จากนั้นก็พากันไปซื้อลอตเตอรี่ที่วัดเห็นไหม

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะขายลอตเตอรี่กันอยู่หน้าวัดอยู่แล้วนะคะ
ดูกันแล้วกันแล้วแต่ละกันคุณผู้ชมนะ
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยทุกการลงทุน
มีความเสี่ยงสูง

เปร่าเลย สูงแค่ไหน